สวัสดีครับทนายตั้มครับ สวัสดีค่ะ

ครับทนายตั้มโอ้โหยังไงกันเนี่ยวันนี้
เมื่อวานก็โพสต์วันนี้ก็โพสต์

คือเอา เอาเรื่องเมื่อวานก่อนแล้วกันนะ
จันนี้รู้ เรื่องคือยังไงฮะทนายตั้มได้ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมีการเปิดตัวบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโม นะครับครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณสักไม่เกินเก้าโมงเช้าคร

เปิดตัวบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณตังโม
ไม่เกิน เก้าโมง เช้าจะรู้ว่าใคร ใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะ มาช่วย
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะมาช่วยผมในการตามหาความจริงอะครับ
มาช่วยทนายตั้มในการตามหาความจริงอย่างนี้หรอ

คือเขาเขามีข้อมูลอะไรที่มันจะสามารถไขปริศนาคดีนี้ได้เลยแบบนั้นไหมคะทนายตั้ม
คือเขามีสิทธิ์ ที่แบบว่าอ่า อธิบายยังไงดีนะครับ
คือเอาเป็นว่ามีเขาอะนะครับ เราจะได้มีความหวังกันนะครับ คือ
คือยังไงทนายตั้มเอาพูดตรงนะคืออย่างคดีนี้เนี่ย
ทนายตั้มก็บอกเองว่าทางกลุ่มของคนที่อยู่บนเรือห้าคนเนี่ยเขาเคยมาปรึกษาทนายตั้มไม่รับทำคดี

ในฐานะที่เกี่ยวข้องกับคดีตอนนี้คือทนายตั้มก็คือพยานที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกไปให้ข้อมูลอยู่วันหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วผมก็กำลังตามหาความจริงเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับ
แล้วข้อมูลต่างที่ได้มาหรือบุคคลสำคัญที่จะมาเจอทนายตั้มจะเปิดตัวพรุ่งนี้เนี่ย
ตำรวจเขาจะเอาไปใช้ไหมหรือว่ามันจะยังไงมันจะไปส่งต่อกันยังไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะได้เห็นนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ

แปลว่าเป็นคนที่ตำรวจยังไม่ได้เรียกไปสอบปากคำในสี่สิบปากนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าได้ได้สอบปากคำปากนี้ไปหรือยังนะครับ
ใช้คำว่าเขาเป็นความหวังของคดีนี้ได้เลยไหมคะ

อ่าทนายตั้มบอกเขา เขารู้จัก อ่า เงาแง้มแง้มให้นิดนึง แง้มให้นิดนึง
จากที่เราสิ้นหวังเราจะมีหวังครับ

รู้จักครับ
แล้วเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บนเรืออะไรยังไงเขาเขาจะรู้เหรอว่าเออ

มันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่บนเรือเสมอไปนะครับ ครับ

แต่ว่าก็สามารถทำให้คดีเนี่ยไปต่อได้
จะสามารถบอกได้เลยว่าหลังจากบนเรือแล้วน้องแตงโมถ้าตกเรือไปมันเกิดอะไรขึ้นแบบไหน
อันนี้เขาจะสามารถบอกอย่างนี้ได้ประมาณอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวเราพรุ่งนี้ดีกว่าครับคุณภาคภูมิ
ใช่ครับคือเขาไม่อยากจะวันนี้ตั้งแต่วันนี้นะ
อยู่ไม่เป็นสุขอะครับเขาก็เลย ขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าครับผมทีเดียว อ๋อแล้ว
แล้วผมจะไปรอดูได้ที่ไหนเนี่ยว่าบุคคลนั้นจะเป็น
เดี๋ยว รอดูในเพจผมก็ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโพสต์ก่อน

เพจของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะ

ถามนิดนึงได้ไหมคะคือตอนนี้มันมีทฤษฎีออกมาหลายเรื่องราวเนาะ

คำให้การหรือว่าเรื่องเล่าจากพยานปากสำคัญที่ทนายตั้มจะเปิดตัววันพรุ่งนี้เนี่ย

อืม คือผมไม่ได้ฟังทุกเรื่องนะครับ ว่าเรื่องไหนมีอะไรยังไงบ้างนะครับ
ทนายตั้ม คือตอนนี้สิบวันแล้วสิบวันแล้ว
อย่างน้อยคนที่เขาติดตามดูข่าวสารอยู่เขาบอกว่า

หรือฆาตกรรมอำพลางลึกลับซับซ้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ยังพอจะเออดูทิศทางของคดีได้
ทนายตั้มเท่าที่ติดตามมาเนี่ยวันนั้นก็ไปดูเรือลำเกิดเหตุมาเนี่ย
ตกลงมันคืออะไรอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
คือตอนนี้นะครับแนวโน้มของทางตำรวจเนี่ยคงจะไปทาง อุบัติเหตุ
เพราะว่าฟังจากที่ผมอ่านข่าวนะครับจากที่ท่านผบตรเนี่ยแง้มๆออกมา

ตอนนี้เขาก็จะเร่งสรุปเรื่องนี้แหละก็คงจะ สรุปว่าเป็นอุบัติเหตุอืม
แต่ว่าหลายคนก็ยังคาใจนะครับว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวตำรวจจะมีพยานหลักฐานอะไรที่จะสามารถที่จะตอบสังคมได้

แล้วตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกมาหมด
บางทีเนี่ยเขาก็หลอกหลอกนักข่าวออกมาปล่อยข่าวออกมาให้
เหมือนกับ เอ่อให้ให้คนที่เป็นสายข่าวของทางตำรวจนะครับมามาปล่อยข่าวกับหลายๆคนกับประชาชนนะทำให้เกิดความสับสนนะครับเดี๋ยวรอดูดีกว่าครับว่าถ้าผบตรแถลงเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีการปล่อยข่าวหรืออะไรออกมาแล้วนะครับว่าจะยังไง
เดี๋ยวส่วนของผมเนี่ยก็คงจะมีเอ่อเรื่องที่จะต้องติดตามต่อไปหลังจากวันจันทร์นี้นะครับ ครับ

สำคัญครับคือแก้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมันอยู่ในแม่น้ำนะครับ
ผมว่าคิดว่าคงจะมีพยานบางคนเนี่ยบอกมาแล้วแหละว่า
ได้มีการทิ้งขวดไวน์กับแก้วไวน์ไป
เชิดแบบนี้เนี่ยมันก็มีความผิดนะครับ

แต่ว่าเราก็ต้องมาดูสาเหตุว่ามันมีอะไร
นะครับแค่กลัวว่าจะเรื่องเมาเหรอหรือเปล่า

นะครับ กลัวอะไรมากกว่านั้น

ผมได้ข้อมูลมานะค

แต่ว่าเขาไม่ต้องการ คนที่คุย

อ่า ค่ะ อ่านะครับแต่เขาเขา
เขาไม่อยากจะออกมาให้สังคม

ฟังนะครับว่า เอ่อมีคนคนหนึ่งละ
กันนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยมีพฤติกรรมเนี่ยชอบหยอดยา
เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ
แล้วผมก็เลยขอตัวเพื่อนคนนั้นเนี่ย

แต่ทีนี้เพื่อนเขาเนี่ยเขากลัว

ที่บอกเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้นะครับ
แต่ว่าเป็นเพื่อนของคนที่หยอดยาเลย

ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เคยทำแบบนี้ครับผม
แล้วเขาทำบนเรือลำนี้หรือเปล่า

อะไรมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็รอ ดูความคืบหน้าต่อไปครับ
คือทนายตั้มในในมุมของทนายตั้มเนี่ยมองทฤษฎีไหนมันน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด
คุณตังโมปวดปัสสาวะไปนั่งท้ายเรือตกลงไป
หรือว่า มันเกิด อะไรก็ไม่รู้มีอะไรนะไปจะพาไปโรงแรมแห่งหนึ่ง ตอนแรกผมผม
มีคนมีสีรออยู่อะไรยังไงเนี่ย
คือเอาเอาเรื่องเรื่องปัสสาวะบนเรือก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ย ผมก็ก้ำกึ่งนะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อครับ
แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าพอผมเอ่อเห็นแผลแล้วก็คิดว่ามันไม่ได้เกิดจากใบพัดแล้วเนี่ยนะ
ผมก็ไม่เชื่อแล้วไอ้เรื่องปัสสาวะท้ายเรือนะครับผม ว่าน่าจะเกิดไม่ข้างเรือก็หน้าเรือ อ่า
แต่มันเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นแหละไม่ข้างเรือก็หน้าเรืออย่างนี้เหรอ

มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว คุณแตงโมจะ ตกลงไปได้ยังไง
ใช่ครับแล้วแล้วทำไมต้องบอกว่าเป็นการไปปัสสาวะท้ายเรือ
โอ้โห ดูแล้วณขณะนี้แจ้งข้อหาไว้สองคน

ก็จริงๆแหละกระแสข่าวว่าจะมีคนที่สามก่อนตั้งแต่ก่อนที่ผมจะออกมาแล้วนะครับ
ว่าเดี๋ยวจะต้องมีอีกคนนึงแน่นอนนะครับก็
ผมก็เดาไว้ว่าเป็นเป็นแซนนะครับ ตอนนั้นเนี่ย
แล้ว พอเอ่อผมไปแถลงไปเนี่ยนะครับอืม
ตำรวจเขาก็เหมือนกับว่าทนายตั้มแถลงแบบนี้นะครับ

ผมก็เลยบอกว่าคงจะมีแค่สองคนแล้ววันนั้นผมออกไปแถลงนะครับ
แต่ตอนนี้มีกระแสว่าจะสามอีกแล้วนะครับ
คือเอาเอาเป็นว่านะครับเรายังไม่ต้องไปสนใจครับว่าจะสองหรือ
เดี๋ยวรอออกหมายเรียกหรือออกหมายจับก็รู้แน่ครับว่าจะจะมีเพิ่มอีกไหมนะครับ
ตั้มคะแล้วข้อหาที่จะเพิ่มเนี่ยเป็นข้อหาไปในทิศทางเดียวกันกับสองข้อหาแรกไหมคะ
เป็นข้อหาแนวไหนคะ คือ
ถ้าเกิดว่ามันมีเจอเจอแก้วเจออะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะโดนข้อหาทำลายพยานหลักฐานนะครับ
หรืออย่างที่ผมเดาตั้งแต่ต้นนะครับ มันก็น่าจะโดนเรื่องประมาทด้วยอีกคนนึง นะครับครับ
แต่ว่าไอ้คนที่ทิ้งแก้วหรือทิ้งอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
หรือ อาจจะโดน ร่วมกันทำลายพยานหลักฐานเลยก็ได้นี่ไปทิ้งทำไม
คือมันมีหลักมันมีมันมีหลักฐานสำคัญอะไรถึงขั้นต้องโยนทิ้งเลยกลัวเมาแล้วขับบนเรือกฎหมายตรงนี้หรือเขาไม่รู้ว่ามันกฎหมายมันเอาไม่ถึงเรื่องเมาแล้วขับบนเรือ
มันเป็นไปได้หมดครับตอนนี้นะครับคุณภาคภูมิ คือเราก็ไม่รู้ว่าเขากลัวเขากลัวอะไรกันแน่นะครับเพราะว่าคนที่รู้ดีก็มีอยู่แค่แค่บนเรือเท่านั้นเองครับ
แต่เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เนี่ย ไม่สิ้นหวังนะทนายตั้มยืนยันนะเก้าโมงเปิดตัวนะไม่เกิน
พรุ่งนี้ไม่สิ้นหวังครับ อ้าว
ท่านผู้ชมแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์ก็เดี๋ยวรอฟังรอดูทนายตั้มพรุ่งนี้

วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับทนายตั้มครับ

ท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วทนายสิทธาไปเป็นพยานยังไง
คือวันที่เกิดเหตุคืน๒๔กุมภาพันธ์เสร็จปุ๊บ

วันรุ่งขึ้นเนี่ยที่ว่าเขารวมตัวกันที่อู่จอดเรือกลางคืนก่อนใช่ไหม

ตอนค่ำถึงจะไปพบตำรวจสพเมืองนนทบุรี

ระหว่างวันเนี่ยเขาไปร้านอาหารอยู่สองแห่ง

ทั้งสองแห่งเนี่ยเหมือนกับไปคุยกับทนายความไปปรึกษาทนายความ

ซึ่งแห่งที่สองนี่แหละทนายสิทธาบอกว่าใช่มาพบผม

เหมือนกับมาขอคำปรึกษาหรือจะให้ผมช่วยคดี

เออคุยอะไรกันบ้างหรือว่าเขามีท่าทีลักษณะยังไงบ้าง

ต้องบอกว่าเป็นอะไรนะพยานเด็ดเหรอคะพยานลับเหรอคะ

เป็นบุคคลที่จะทำให้คดีเนี่ยมีความหวังขึ้นมา
คืนนี้ทุกคนจะได้นอนหลับกันสบายนิดนึงเนาะ